ก็ฝากติดตามกันด้วยสำหรับ ห้า ลูกยิงสุดเทพ
แล้วก็วันเสาร์ที่ถึงนี้อย่าลืมติดตามการถ่ายละสดเหมือนเช่นเคย

จะมีนักเตะคนใดจบสกอร์ได้อย่างยอดเยี่ยมกันบ้าง

ในช่วงก่อนจบครึ่งแรกไม่ถึง สิบ วินาที
มูฮัมหมัดอุสมานมูซาใช้ความแข็งแรง
เบียดพานุพงศ์หินนอกก่อนกึ่งยิงกึ่งผ่านมาหน้าประตู
นาวินรัตนวงศ์สวัสดิ์พุ่งสไลด์เข้าไป

ในเกมการท่าเรือบุกไปเยือนราชนาวี
จังหวะนี้มากอส วินิซิอุสตัดบอลก่อนใช้ความเร็ว

และจบด้วยการยิงด้วยเท้าซ้ายสุดคม
เป็นประตูตีเสมอ สองประตูต่อสอง

เป็นจังหวะที่กรมทางหลวงนำห่างสมุทรสาครอยู่ หก ประตูต่อ หนึ่ง
สุธิพรกัดเจริญทิ้งบอลยาวมาให้เกียรติยศแชล่มเขต

นัดนี้กรมทางหลวงชนะขาดลอย แปด ประตูต่อ สอง

มาดูลูกยิงขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ของศรีสะเกษ
ที่รับการมาเยือนของมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ

วางเท้ายิงด้วยซ้ายบอลพุ่งเป็นจรวด
วิสรุตผู้รักษาประตูหมดสิทธิ์รับแต่สุดท้าย

ประตูต่อ สี่ แบ่งแต้มกันไปอย่างสุดมัน

ลูกยิงสุดเทพอันดับหนึ่งสัปดาห์นี้
ยกให้ประตูชัยของทีมห้องเย็นท่าข้าม

บอลพุ่งเสียบใต้คานเข้าประตูไปอย่างสวยงาม